ไปดูความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ
ล่าสุดนะครับเรื่องของการย้ายทีมนะครับ
หลังจากบรรลุข้อตกลงในการสัญญายืมตัวปล่อยเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทัน
เตะคนสำคัญของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
จะย้ายไปร่วมทีมวิเซลโกเบเป็นเวลา หนึ่ง ปี
โดยเจ้าตัวเผยว่าพร้อมพิสูจน์ตัวเองในลีก
ซึ่งก็เป็นความฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วด้วยนะครับ
สำหรับธีรทรนั้นก็เป็นนักเตะไทยคนที่สามนะครับ

และอีกหนึ่งคนก็คือธิรสินแดงดาที่เล่นให้กับทีม

นักเตะไทยไปค้าแข้งอยู่ที่นั่นหลายคนเลยทีเดียวนะครับ